ตอนนี้ท่านเป็นนายกอบจปฐุมธานีถูกไหม

อะไรล่ะคะท่านเชื่อว่าลูกชายของท่านเนี่ย
คุณโบลิ่งโดนวางยาในที่ทำงาน

จริงโดนวางยาพิษในที่ทำงานคุณผู้ชมนี่ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยย้อนความให้ฟังเอาล่าสุดก่อน
ล่าสุดนะคะนี่ค่ะร้อยตำรวจเอกดรตรีลุกทูบกระจ่าง
หรือว่านายกโบลิ่งนะท่านเป็นนายกเทศมนตรีนครรังสิต
แล้วก็เป็นลูกชายของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างหรือว่าบิ๊กแจ๊ด
บิ๊กแจ๊ดตอนนี้เป็นนายกอบจปฐุมใช่ไหม
นี่เดินทางมาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลจุลาพรอีกครั้ง
ใช้คำว่าอีกครั้งเพราะก่อนหน้านี้ตรวจมาแล้วสองโรงพยาบาล

เดินทางมาตรวจที่โรงพยาบาลจุลาพรนะคะ
หลังจากที่มีอาการเหนื่อยหอบวูบหมดสติมือเขียวตัวเย็น
ความดันพุ่งสูงไม่ทราบสาเหตุคุณผู้ชม

อาการเหล่านี้มันเกิดขึ้นคือเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
พฤหัสบดีที่แล้วหลังมากลับมาจากไปกินก๋วยเตี๋ยว
กลับมาที่ทำงานแม่บ้านก็นำน้ำดื่ม
ไม่ดื่มตามปกติก็เลยดื่มน้ำเข้าไป
จากนั้นเอาล่ะเริ่มมีอาการมึนจนต้องไปนอนพักค่ะ
ตัวเย็นแขนขาสั่นเหนื่อยหอบ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพบอกว่ามาตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าความดันพุ่งสูงมาก
ปลายมือเนี่ยเขียวคล้ำช้ำเลยนะคะไม่สามารถเจาะเลือดได้
ตอนนั้นต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลรังสิต
นอนรักษาตัวอยู่สองวัน
มีการเอ็กซาเรย์สมองหัวใจก็ปกติดี
ก็ปกติดีแต่เจ้าตัวคุณโบลิ่งบอกว่า
ยังยืนยันมีอาการวูบมือสั่นในบางครั้ง
ต้องมาตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลจุลาพร
ตรวจแบบลักษณะฉีดสีเข้าไปในเส้นเลือด
ตอนนี้รอผลการตรวจอยู่นะคะ
นายกบอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วโดยรวม

จากนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินการใช้ชีวิตให้มากขึ้น
เพราะครอบครัวเชื่อว่าตัวของนายกโบลิ่งถูกวางยา
แต่ตัวเขาบอกว่าก็ไม่อยากปรักปรำใครนะ

เพราะยุคปัจจุบันมีสารพิษปะปนมากับอาหาร
อากาศเป็นเรื่องปกติเลย
ปกติแล้วเนี่ยอาหารที่กินในเทศบาลก็กินรวมกับเลขาแล้วก็เจ้าหน้าที่

ดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีสารพิษปนเปื้อนมาจากข้างนอก

เราลงพื้นที่ไปคุยกับบิ๊กแจ๊ดด้วย
คุณ พ่อของ นายกโบลิ่งบอกว่า ตกใจกับ เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องนี้ ผมต้องเรียนงี้ว่าเหตุมันเกิดเนี่ย
เพราะปกติแล้วลูกชายเป็นคนออกกำลังกาย
ตรวจร่างกายร่างกายก็แข็งแรงมาตลอด
แต่จู่เกิดอาการผิดปกติเฉียบพลัน
ตอนแรกคิดในใจว่าเกิดจากหัวใจหรือไม่ก็หลอดเลือดสมองหรือเปล่า
แต่ผลตรวจร่างกายสองโรงพยาบาลออกมาตรงกันว่าปกติ
ก็เลยฉุกคิดว่าลูกถูกวางยาหรือเปล่า
ทำไมล่ะคะทำไมถึงคิดว่านายกโบลิ่งลูกชายถูกวางยา
บิ๊กแจ๊ดบอกว่าตอนที่ลูกกลับมาที่บ้านนะ
คือด้วยความที่บิ๊กแจ๊ดเนี่ยใครทราบก็พอจะทราบกันว่า
ท่านเป็นแพทย์ทางเลือก ท่านมีความเชี่ยวชาญเรื่องของ สมุนไพร ไทย ใช่ ฝังเข็ม

ใช่ค่ะรู้ไหมคะลูกชายกลับมาที่บ้านบิ๊กแจ๊ดทำไง
เอาพืชสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งให้เคี้ยว
คือเป็นการทดสอบว่าถูกวางยาจริงหรือเปล่า
คือถ้าเกิดว่าพี่เบิร์ตหรือดอมไปกินไม่ได้ถูกวางยาเนี่ย
ลิ้นจากสีชมพูสีแดงเนี่ยมันก็จะปรากฏเป็นแบบสีแดงสีชมพู

มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวคล้ำหรือสีดำคล้ำค่ะ

ลองกับลูกซะเลยปรากฏว่า
เฮ้ย ลิ้นของลูกชายเป็นสีดำอะ
อ้าว ก็เลยเชื่อสนิทใจว่าลูกชายเนี่ยถูกวางยา

บอกว่าไม่ยอมคนทำสกปรกเกินไป

ต่อไปจะระมัดระวังตัวให้มากขึ้นทั้งผมแล้วก็ลูกชาย
แต่คนที่ทำลูกผมก็ต้อง ระวังตัวด้วยนะ นะครับซึ่ง ปกติเนี่ยเ

ต่อไปก็ต้องมาระมัดระวัง
เพราะไอ้คนสันดาลสกปรกนี้ยังมีในสังคมไทย
ผมไม่แจ้งความยืนยันเลยไม่แจ้ง

แล้วถ้าผลออกมาสมมติว่าการเข้าไปในอุโมงค์ไปสแกนไป เอ็ม อาร์ ไอ ต่างๆมันไม่มีอะไร

ผมผมคิดอย่างนั้นไงแล้วจะให้ผมเข้าใจอย่างอื่นได้ไง
ต่อไปนี้ ลูกผมโดนก่อนนะ

ผมจะทำอะไรก็ได้เพื่อปกป้องลูกผม
แล้วไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดกับลูกผมอีก

ผมไม่รู้ใครทำไง แต่อยากให้ผมรู้

ผมไม่แจ้งความแต่อย่าให้ผมมีหลักฐาน
แล้วอย่าให้ผมรู้ลูกใครใครก็รักบิ๊กแจ๊ดบอกแบบนี้
ตามคำข่าวท่านมานะผมเชื่อว่าท่านรู้
ใช่ไหมคือพูดแบบนี้รู้
แต่ท่านบอกไม่แจ้งความแต่อย่าให้มีหลักฐาน

เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจ จากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก่อนนะคะครับ